ด้งรายได้ต่างไปกู้แบงค์ สงสัยจะไม่ผ่านซะละมั้ง

อยากจะกู้สักล้านสองล้าน เพื่อมาสร้างบ้าน ครับ

ใช่โดยโดยมีเราเป็นกรรมการผู้มีอำนาจ อืม
เราจะได้มีชื่อในบริษัทนั้นแล้วก็บริษัทนั้นไปกู้ได้
แล้วก็เปิดในเรื่องของส่วนตัวด้วย

เปิดให้เขาเปิดบัญชีด้วย
เปิดบัญชีด้วยครับเปิดบริษัทด้วยครับ

เขาซื้อโทรศัพท์แล้วก็ทำแอปพลิเคชันให้เขาไปด้วย

ซื้อโทรศัพท์มือถือเพื่อสมัครแอป

ลายเซ็นก็เซ็นไปเซ็นไปสองสองสามชื่อได้ครับ

ทั้งมีบัตรประชาชนตัวจริง
แบงค์แล้วก็โทรศัพท์ที่เขาเอามาให้เรา

มือถือซื้อ

ถึงขั้นให้บัตรประชาชนตัวจริงเลยเหรอ

นำเราดีจังบอกว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะน้อง

ประชาชนตัวจริงมาเอาบัตรประชาชนตัวจริงมา

แล้วก็ด้วยความอยากได้เขาบอกว่าแค่หกเดือน

เดือนเนี่ยได้บ้านแน่นอน

จากการกู้สินเชื่อกับธนาคารเนี่ยครับ

เหมือนกันเลยค่ะมารูปแบบเดียวกันเลยค่ะ

เขายังไงคือบุคลิกท่าทางเขาดูแล้วแบบ

คือเพื่อนที่แนะนำเนี่ยรู้จักเขานานมากแล้วค่ะ

ก็เราก็เลยอ่าเชื่อใจเพื่อนด้วยแล้วก็เพื่อนก็ไม่รู้ว่าเขาทำธุรกิจอะไรแบบนี้แล้วเขาก็เออแนะนำแนะนำอะไรอย่างเงี้ย

คุณเอรู้จักเขานานไหมฮะ ไม่นานเหมือนกัน
ไม่นานเหมือนกัน ครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิด
ปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น
กับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์
สามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง